มาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมมันแปลกแปลกจริง
มีสระน้ำรอบสระน้ำจินตนาการตามนะคะ
มีต้นไม้ต้นใหม่ต้นใหญ่ยืนต้น
แล้วต้นไม้รอบสระเนี่ยค่อยล้มลงไปในทีละสระ
ในสระทีละต้นทีละต้น คณะกรรมการวัดถึง เออ
ต้องมีการประชุมหารือกันจะเอาไงดี
ไม่งั้นแล้วก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
สุดท้ายตัดสินใจสูบน้ำออกจากสระ
แล้วคุณเห็นไหมต้นต่อสาเหตุนั่นนะคะ

ตะภาพน้ำตัวเบอร์เริ่มเลย
ตัวหนึ่งเนี่ยน้ำหนักสักประมาณร้อยกิโลกรัมสามตัว
คิดว่าตภาพน้ำตัวนี้แหละไปซ้อดินไงกัดซ้อดิน

ทีนี้ไปโดนรากของต้นไม้ใหญ่
ที่มันยืนต้นอยู่ข้างสระหรือเปล่า

ที่วัดขุนกล้องตำบลนางรอง
อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำค่ะ
ต้องช่วยกันสูบน้ำออกจากสระนะคะ
เพื่อขุดลอกแล้วก็มีการปรับปรุงสระใหม่นะคะ
หลังจากที่ไปพบว่าต้นไม้ที่อยู่ริมขอบสระเนี่ย

ทีละต้นทีละต้นทีละต้นแบบผิดสังเกตนะคะ

พอสูบน้ำเริ่มแห้งขอดแบบนี้

แล้วแต่ละตัวเนี่ยหนักกว่าร้อยกิโลกรัมนะคะ
คิดว่าคาดว่าอายุมันเนี่ยกว่าห้าสิบปีแล้วเนี่ย
สุดท้ายต้องเอามันมาอนุบาลเลี้ยงไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ
คุณออนอนงบุญแพงอายุแปดสิบปีนะครับ

ก็เห็นสระน้ำอยู่คู่วัดขุนกล้องมาตลอดนะคะ
แล้วชาวบ้านมักจะนำเต่าตะภาพน้ำปลา
มาปล่อยตรงสระตรงนี้เพื่อเป็นการทำบุญให้ชีวิตสัตว์นะคะ

ล้มลงทีละต้นก็รู้สึกผิดสังเกต
เพราะต้นไม้มันยังไม่ได้ตายนะ
มันไม่ใช่ว่าจะเหี่ยวแล้วก็ล้มลงไป
มันล้มได้ยังไงมันล้มได้ยังไงนะคะก็เลยคิดตอนนั้นบอกว่าเอ๊ะเอาล่ะ
น่าจะเป็นปลาตัวใหญ่หรือเปล่าที่ไปกัดซะดินก็เลยทำให้ต้นไม้มันล้ม
ตัดสินใจปรึกษากับคณะกรรมการวัดแล้วก็เห็นชอบร่วมกันบอกว่าควรที่จะปรับปรุงสระน้ำ
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวปลาจะกัดซ้อดินลามไปถึงโบสถ์เก่าแก่อายุกว่าสี่ร้อยปี
พอสูบน้ำออกก็เลยรู้อ๋อ รู้แล้วตัวอะไรที่เจาะซ้อดินทำให้ต้นไม้ล้ม
น่าจะเป็นตะภาพน้ำสามตัวนี่แหละค่ะแล้วสุดท้ายเห็นไหมคะ
เอามาเลี้ยงไว้ในอ่างตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวปรับปรุงเรื่องของสระเสร็จ
ก็จะเอาตภาพน้ำทั้งสามตัวเนี่ยให้มันกลับไปอยู่ที่เดิม
ปุ้ยไม่พาเขาไปถูกระดองตะภาพดูหน่อย
ชาวบ้านไม่ถูเลยไม่กล้าถู